คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพาไปดูบรรยากาศงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับซึ่งเมื่อวานนั้นมีพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับที่ผ่านมา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
หม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์
ทรงเป็นประธานในพิธีพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรดวงพระราช

และแกะพระราชลันจกรประจำรัชกาล
ในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระอุโบสถ
วัดพระศรีรัตนศาสดารามจนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
ขณะที่กองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัยและการจราจร
งานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษหรือว่ากอร.
ความพร้อมจุดอำนวยความสะดวกรองรับประชาชน
ที่มาเข้าร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ให้บริการจุดจอดรถโรงครัวพระราชทาน
แพทย์จุดพักสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
พร้อมบริการรถชัตเติ้ลบัสรถไฟเรือด่วน
พาไปยังจุดกำหนดในการให้เข้างานพระราชพิธี
รัฐบาลจึงขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทุกคนร่วมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
เพื่อไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพร้อมเพลียงกัน
แนะนำให้พกบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะครับ
เพราะถือเป็นการเอาบัตรประชาชนนั้นเป็นบัตรเชิญเข้าร่วมงานพระราชพิธีครับ
ขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหาญาตราทางสถนละมาก
ซึ่งเสร็จสมบูรณ์ไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทั้งการขัดสีตีเส้นการจราจร
การประดับตกแต่งทงการจัดทำซุ้มการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำ
มีเพียงเรื่องความคมชัดของกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง ซี ซี ที วี
และไฟฟ้าส่องสว่างบางจุดเท่านั้นที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขแล้วก็ติดตั้งให้แล้วเสร็จครับ
ส่วนการประดับตกแต่งต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับเช่นดาวเรืองและกล้วยไม้ตามเส้นทางเสด็จและสถานที่ต่างๆ
สวรีประชาธิปไตยให้เกิดความร่มรื่นสวยงามและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้
บริเวณพื้นที่การจัดงานและพื้นที่ใกล้เคียงสำหรับการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกล้างทำความสะอาดในเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครตลอดระยะทางเจ็ดกิโลเมตร
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ในวันที่ ห้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ

ในโอกาสเสด็จออกหน้าศรีหบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชมพระบารมี
ร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองและถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดีโดยพร้อมเพลียงกันค่ะ
ก็เน้นย้ำนะครับถ้าคุณผู้ชมจะมาร่วมงาน
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษขอความร่วมมือ
ให้ใส่เสื้อเหลืองอย่างพร้อมเพียงกัน
แล้วก็พกบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย
อย่างที่ได้บอกคุณผู้ชมไปว่าเหมือนเป็นบัตรเชิญ
ให้เข้ามาร่วมงานได้นะครับตามจุดต่างที่มีการแจ้งไปแล้วครับ